คุณผู้ชมครับความทุกข์ใจนั้นกัดกินชีวิต และต้นเหตุหลักของความเป็นทุกข์ในใจของคนจำนวนมากนั่นก็คือ มาจากหนี้ แล้วยิ่งเป็นหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อแต่ต้องมารับใช้หนี้แทนคนอื่น
ผมว่ายิ่งทุกข์ขึ้นเป็นแสนเท่าล้านเท่าแน่
วันนี้ครับครอบครัวนี้กำลังเผชิญอยู่
ปีที่แล้วแม่ของหน่อยไปค้ำประกันเงินนอกระบบให้กับคนรู้จักกันมานานทำงานด้วยกันเนี่ยค่ะ
วันหนึ่ง ช่วงประมาณเที่ยงวันนั้นรถพวกหนี้นอกระบบเริ่มมามาจอดอยู่หน้าบ้าน
พอพี่เขาลงมาปุ๊บเออเนี่ยมันติดต่อมันไม่ได้แล้วเนี่ยป้าจะเอาไง
หนี้ที่เหลือกลายเป็นหนี้ของที่บ้านหนูประมาณห้าหมื่นกว่าเกือบหกหมื่น
โอ้โหเราต้องมารับผิดชอบหนี้วันละ สามพัน บาท ซึ่งมันไม่ใช่น้อยๆอะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งเราก็ยังไม่กล้ากินกันเลยลูก
เงินบาทหนึ่งเราก็ต้องเก็บเก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อที่ว่าจะรวม
ส่งเขาแต่ละวันต่อไปอีกกินจะใช้จ่ายไม่ได้เลย
ถ้าเราไม่มีหนี้ ความสุขทุกอย่างจะกลับคืนมาหาเรา
ครอบครัวของคุณหน่อยจากจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ที่นี่แล้วครับ

หน่อยถ้าให้เปรียบความทุกข์ที่มันเกิดจากหนี้
ในปัจจุบันนี้มันทุกข์ขนาดไหน
เหมือนตกนรกทั้งเป็นนะคะ ไม่ตายก็เหมือนตาย
ใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้ได้มาสี่ร้อยห้าร้อยเราก็ต้องเก็บใช้หนี้
ดเลยไม่มีได้กิน ไม่มีตังค์เลือดที่
หนี้ก้อนนี้ชีวิตของพวกเราจะดำเนินยังไงก็ใช้ชีวิตได้เป็นปกติ ยังพออยู่พอกินใช่ไหมฮะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แต่มันเกิดจากความไว้เนื้อเชื่อใจของคนใกล้ตัว เขาเป็นใครคะแม่ ใช่
คือเป็นเป็นญาติเราหรือเปล่า ก็เป็นคนรู้จักกันทำงานอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้ว
เขาก็เคยให้กู้ให้ให้ค้ำให้เขาก็ไม่เคยทำให้เดือดร้อน แต่มีครั้งนี้แหละที่เขาให้กู้ให้ให้ค้ำให้
แล้วเขาก็หนีไปเมื่อประมาณเดือนตุลา ตุลาที่ ตุลาปีที่แล้ว
ตุลาปีที่แล้วไปกู้มาเท่าไหร่อะแม่ ก็เขาก็ให้กู้หลายที่อะ
ที่ละเป็นหมื่นหมื่นก็มีห้าพันก็มี รวมกันแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
หกหมื่น พอเดือนตุลานั้นเขาหายไปแล้ว
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นหน่อย เขาไม่ได้ส่งประมาณสองสามวันนะคะ
แล้วก็พวกเจ้าหนี้ก็มาที่หน้าบ้าน ซึ่งตอนนั้นผมถามจริงจริงในความรู้สึกเรา
เรารู้สึกยังไงกังวลไหมฮะ ก็กลัวพวกเจ้าหนี้เขาก็มากันเต็มบ้านหมด
เขาก็จะเอาตังค์เขาบอกว่า ป้าต้องจ่ายเพราะป้าเป็นคนกู้
ป้าเป็นคนค้ำ ป้าก็ต้องหามาจ่ายเพราะเป็นชื่อป้า
แล้ววันนั้นพ่อกับแม่คุยกันว่าไงบ้างแล้วเราจะหาทางกันยังไง
วิ่งทั่วหมู่บ้านยืมห้าเงินยืมเงินเขาทำหมู่บ้าน
แล้วก็บางคนก็ไปเบิกเบิกค่าแรงล่วงหน้าเข้ามา ที่ว่า เขาหาเรางานทำ
ทำงานไว้เราก็ไปเบิกเงินเข้ามาก่อน รวมเจ้านู้นสามพันสองพัน
หมื่นวันเดียวนะห้าเงินหมื่นสามลูกมาเคลียร์เขา ในวันเดียวเนี่ยนะ
ต้องหาให้ได้หมื่นสามหมื่นสามเบิกเขาหมดทุกเจ้าเลยที่เขาห้างานไว้
ติดต่อเราไปทำงานไว้ อันนี้ครอบครัวเราจะอยู่กันยังไงแล้วตอนนี้
พอเราต้องทำส่งทุกวัน หลังจากนั้นเขาจะมาเก็บทุกวันไง
พอพอจากช่วงซ้ายไปเขาก็จะมาเก็บแล้วยันทั้งวันอะ
เจ้านี้มาก่อนเจ้านั้นมาช่วงนั้นช่วงนี้ ทั้งวันเลยวิ่งมาทั้งวัน
เขาจะมาเก็บสี่ห้าเจ้าเลย วันละเท่าไหร่ ตอนนั้นนะ
ที่ส่งให้เขาในวันละสามสามพันกว่าบาทสามพันกว่าเท่านั้น
เริ่มจากตรงนั้นนะ ที่ว่าส่งให้เขาอะ ทีนี้พอเรา ส่งให้เขามาเรื่อยเรื่อย
มันก็คือเราไม่มีครับทำงานได้ไม่พอ พอสามคนไทยคนทำได้แค่วันละพันกว่าบาท
แต่ส่งเขาสามพันเราก็ต้องไปหา ยืมคนข้างนอกมา ขอยืมเขามาอีก
มันก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยกันมาอีก มันคือนี้นี้มาโปะนี้มันก็ไม่หมดเป็น
เพิ่มมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนทุกวันนี้ไม่ถึงปีไม่ถึงปี

พ่อรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้เหนื่อยแค่ไหน เหนื่อยเหนื่อยสุดๆ
แต่ก็สู้สู้ให้ถึงที่สุดแล้วพอมันเกิดขึ้นแล้ว บอกลูกบอกเมียบอก
พวกเราต้องสู้ไปด้วยกัน บางทีบางวันนั่งปรึกษากันไม่มีตังค์
ส่งเขา นั่งร้องไห้กับน้องเดียก็ร้องไห้ตาม แล้วก็ต้องปลอบใจหลาน
ผมไม่เป็นไรลูกสู้น้องเดียเราต้องสู้ เงินหกหมื่นบาท
จากหกหมื่นบาทตอนนี้กลายเป็นเท่าไหร่แล้วหน่อย ประมาณสี่แสนค่ะ
บางคนในหมู่บ้านก็บอกว่าทำไมไม่หนี้แล้วลูกหนี้หนี้มึงอยู่พาครอบครัวหนี้ไปเลย
บอกโอ๊ยเรามันโกงใครไม่ได้เราไม่เคยโกงใคร เราต้องสู้ให้ถึงที่สุด
แล้วพ่อทำงานหามรุ่งหามค่ำเห็นบอกว่ากลางวันก็ไป
กลางคืนก็ต้องไปช่วยกันหักข้าวโพดอีกสุขภาพก็ไม่ดี
จะทำงานล่ะ เงินก็ไม่พอให้เขาอีก ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องวิ่งหางานแล้ว
วิ่งเพื่อว่าเราจะหางานที่ว่าเอาเงินเข้ามาในครอบครัวเพื่อว่ารวมมาไว้ใช้

ตื่นเช้ามาไม่มีงานเราก็ต้องวิ่งไปถามว่าบ้านนั้นบ้านนี้มีงานให้ทำไหม
เราก็ไปขอเบิกเงินเขามาก่อนมาส่งหนี้ก่อน

เคยโกรธแม่ไหม?
เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราจะไป
ก็ได้แต่บอกคนนั้นก็ว่าเห็นไหม
เองถ้าเองกับลูกไม่ตัดสินใจแล้วไม่ไม่ปรึกษาเขา
มันก็จะไม่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมา
แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็บอกไม่เป็นไรหรอกเราก็ต้องสู้

เพราะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ทุกข์มันก็เลยมาตกถึงครอบครัวเรา
แม่มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายคนนี้ที่แม่ยังไม่เคยพูด
แล้วอยากจะพูดอะไรกับเขาเชิญเลยครับ
เราก็จะช่วยกันทำงาน หาเงินส่งหนี้เขา
ก็จะไม่ทิ้งกันก็จะช่วยกันทำงาน
ถึงแม่ขาเจ็บก็ต้องช่วยกันทำ
ก็มันพลาดไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
หน่อยมาถึงหน่อยบ้าง
ตอนนี้เจ้าหนี้หลายเจ้าเหลือเกินที่เข้ามาทุกวันทุกวันนะครับ
หน่อยมีอะไรอยากจะบอกหรืออยากจะขอความเห็นใจเขา

อย่างที่เห็นว่าเขาก็มา
ทำตามหน้าที่บางทีเขาไม่รู้หรอกว่าครอบครัวเราประสบกับอะไรอยู่
เรามีวิกฤตขนาดไหนหน่อยอยากจะบอกอะไรเชิญเลยครับ

หนี้เนี่ยมันไม่ได้เริ่มมาจากครอบครัวหน่อยเลยด้วยซ้ำ
แต่ว่ายังไงหนูก็ไม่ทิ้ง
เพราะหน่อยไม่คิดจะหนีไม่คิดจะโกง
แต่ว่าก็อยากให้เห็นใจครอบครัวหน่อยบ้าง

จะหาเงินใช้หนี้ให้หมด
ถึงจะนานแต่ว่าก็จะใช้ให้หมดทุกคนค่ะ
ที่เรามารายการเกมต่อชีวิตวันนี้ครับ
จริงแล้วเป้าหมายของเราคืออะไร?
หนูอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งไปใช้หนี้ให้หมด
แบบว่าจะได้ไม่ต้องให้พ่อกับแม่ลำบาก

ไม่หมดแต่ก็ให้มันเหลือน้อยที่สุดอะค่ะอยากให้ครอบครัวเราสบายขึ้น ถ้าหมดหนี้ก้อน
ถึงงานที่มีก็หน่อยทำได้

คุณผู้ชมครับผมดีใจนะฮะที่รายการของเราเป็นโอกาสหนึ่งที่จะช่วยให้คนที่สู้จนหลังชนฝาแล้วเนี่ยได้มาลองสู้กันอีกสักตั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครอบครัวของคุณหน่อยจะออกจากหนี้ก้อนนี้ได้หรือไม่
มาร่วมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณหน่อยในเกมต่อชีวิตครับ